ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นอุบัติเหตุค่ะ
อันนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาสักประมาณหกโมงครึ่งได้
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
เป็นรถรับส่งพนักงานภายในนิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน
ไปวิ่งวิ่งอยู่แล้วก็เสียหลักพลิกคว่ำ
ลงไปข้างทางพนักงานที่อยู่ข้างในรถเนี่ยเจ็บระนาวเลยนะคะ
รายไปเกิดอุบัติเหตุก่อนจะถึงนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยนิดเดียวเอง
โชคดีว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะ
แต่ผู้บาดเจ็บเนี่ยเยอะเลย สามสิบ กว่ารายด้วยกัน
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืด
ประมาณสักหกนาฬิกาสามสิบนาที
ตำรวจสภบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

รับส่งพนักงานเสียหลักตกลงไปในคลองก็มีผู้บาดเจ็บหลายราย
ที่ริมถนนอุดมสรยุทธ์มุ่งหน้าบางปะอินช่วงหลักกิโลเมตรที่ สาม
ก่อนถึงหน้านิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน สองร้อย เมตร
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมประสานมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์
ไปให้การช่วยเหลือก็ไปพบสภาพเป็นแบบนี้เลยนะคะ
รถรับส่งพนักงานตกลงไปในคลองมีบัวอยู่เต็มเบาะเลย
อยู่ในสภาพตะแคงซ้ายจมน้ำไปประมาณครึ่งคันได้
พนักงานโรงงานทั้งชายและหญิงปีนออกมาจากตัวรถด้วยความทุลักทุเล
เจ้าหน้าที่เขาก็เร่งช่วยเหลือคัดแยกประเมินอาการของผู้บาดเจ็บ
ที่โดยสารมาทั้งคันรถเนี่ยสามสิบหกคน
ทั้งหมดได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
นายนิรุธพรมรุกชาติอายุสามสิบแปดปีเป็นคนขับรถบัส
ให้การว่ารับพนักงานทั้งหมดมาจากตำบลพยอมอำเภอวังน้อย
เพื่อมาส่งโรงงานภายในนิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน
พอมาถึงที่เกิดเหตุใกล้ละใกล้จะเข้านิคมอุตสาหกรรมละ
รถเนี่ยเกิดดับพอดับปุ๊บไม่สามารถบังคับรถได้ค่ะ
ทีนี้รถก็เลยเสียหลักทะไหลตกลงไปในคลองแบบนี้
ก็เช่นเดียวกับพนักงานสาวรายหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์
ก็ให้การว่าระหว่างหลับนะระหว่างเดินทางมาเนี่ยเขาก็หลับอยู่ในรถ

พอมาถึงทางโค้งก่อนจะถึงทางเข้านิคมอุตสาหกรรมคนขับบอกนะ
บอกคนในรถว่าเนี่ยรถดับบังคับไม่ได้
จากนั้นรถก็ไหลตกลงไปในคลองเลยค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็ต่างรีบตะเกียดตะกายออกมาจากตัวรถ
คือไม่มีใครได้รับบาดเจ็บรุนแรงอะนะ
มีเพียงแผลฟกช้ำเล็กน้อยเท่านั้น
ทั้งหมดก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลบางปะอิน
เพื่อรับการรักษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ